ไปที่ชนบุรีแรงงานชาวเมียนมานะครับ

ทะเลาะกับเมียเอาค้อนทุบหัวเมียจนเสียชีวิต
ผมเชื่อว่าเขาคงทำอะไรไม่ถูกแล้ว
เรียกเพื่อนมาบอกเฮ้ยดูเมียหน่อยแล้วตัวเขาหนีฮะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภ.เสม็ดครับได้รับแจ้ง
บอกว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเสียชีวิตนะนะ
ในวัดเขาดินฮะตะบนห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจอร่างนางสาวขออภัยครับนางมิดาอายุสามสิบหกปี
เธอเป็นชาวเมียนมานะนอนเสียชีวิต
มีแผลแตกที่ที่ศีรษะโอ้เห็นกระโหลกเลยคุณผู้ชม
แขนและลำตัวมีรอยคล้ายถูกของแหลมเนี่ยแทงนะครับเลือดท่วมเลย
อยู่ข้างสาราการประเรียนมีการขึงผ้าใบเป็นเพลิงพักชั่วคราว
ด้านนอกเนี่ยมีกองเลือดมีขวดเบียร์เปล่าหลายขวดเลยครับ
ทางวัดเนี่ยกำลังเปลี่ยนกระเบื้องที่มุงหลังคาใหม่นะครับ
ผู้ตายเนี่ยมาอยู่กับสามีที่มาเป็นช่างมุงหลังคา นายโกอ่องชาวเมียนมา
เล่าบอกว่าตีสามเนี่ยเห็นนายเนียงตุลนะครับอายุสี่สิบสองปี
สามีของผู้ตายเนี่ยแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานกับเขานี่แหละ
โทรมาบอกเออมาดูเมียให้หน่อยทะเลาะกันเนี่ย
เขามาถึงปั๊บก็แจ้งท่านเจ้าอาวาสแล้วก็กำนันให้มาดูด้วย
ตอนแรกก็เห็นนะอาการสาหัสแต่ยังไม่เสียชีวิต
ก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วยแต่ไม่ทันซะแล้วครับ
แต่ได้ยินข่าวว่าพระก็บอกว่านานก็ทะเลาะกันในผัวชอบกินเหล้าอะไร อ๋อผัวชอบกินเหล้ามา

ไปเจอขวดเบียร์เปล่าในสี่ขวด
หน้าห้องมีเสือวางปัวไว้
คาดว่าจะเป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุนั่งดื่มเบียร์ครับ

ไม่มีใครได้ยินเสียงขณะเกิดเหตุเลยนะ
กล้องวงจรปิดของวัดก็อะมอบให้ตำรวจไปแล้วนะครับ
ว่าผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปครับ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งหาตัวในเนียงนะฮะ
สามีคนที่ทุบหัวเมียเสียชีวิตเนี่ย